เราเริ่มต้นกันด้วยอุบัติเหตุบนท้องถนนที่นำมาเตือนใจแล้วก็เตือนภัยกันนะครับ
ระหว่างทางมีรถจักรยานยนต์ตัดหน้าอย่างกระชั้นชิด
เบรกไม่ทันก็เลยพุ่งชนเขาอย่างจัง
ทำให้คนขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตนะครับ
ไปติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ตำรวจเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถกระบะชนรถจักรยานยนต์
บนถนนสายเอเชียในพื้นที่หมู่หนึ่ง
ตำบลดุสิตอำเภอถ้ำพนราจังหวัดนครศรีธรรมราช

สภาพด้านหน้าพังยับเยินล้อหน้าซ้ายแตก

ขณะที่ร่องกลางถนนพบศพชายอายุประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า ปี
เสื้อยืดคอกลมนุ่งกางเกงขาสั้นสีขาว
นอนอยู่ใกล้กับรถจักรยานยนต์
สภาพศพคอหักขาซ้ายหักสองท่อน

จากการสอบถามชาวบ้านระแวกนี้ทราบเพียงว่า
เป็นพ่อค้าเร่ขายขนมหวาน
เอกธีรวัตรช่วยคงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี

ก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถพาเพื่อนอีกสองคน

ขี่รถจักรยานยนต์เลี้ยวตัดหน้ากระชั้นชิดทำให้เบรกไม่ทันพุ่งชนอย่างจัง
ส่วนรายนี้ตำรวจสภ.คูคตเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุตรงปากซอยชุมชนพระสิทธิ์
อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีที่เกิดเหตุพบศพนางสาวทองสุขแก้วภูลศรี
อายุ แปดสิบสี่ ปี นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่กลางถนน
ห่างจากสะพานลอยประมาณ ห้า เมตร ใกล้กันพบรถกระบะอิซูซุสีขาวจอดอยู่
ก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถไปคลองสามลำลูกกาและขับอยู่เลนขวาสุด
เดินข้ามมาที่เลนของตัวเองซึ่งเป็นช่วงจังหวะที่ไม่สามารถเบรกได้ทัน
ตำรวจสอบสวนลูกชายของนางสาวทองสุขแล้ว
คาดว่าผู้เสียชีวิตอาจเดินขึ้นสะพานลอยไม่ไหว
จึงเดินข้ามถนนจนทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้น
กล้องวงจรปิดหน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหาน

บันทึกภาพชายสองคนจอดรถจักรยานยนต์

หลังถูกยิงเข้าที่บริเวณข้อศอกด้านขวา
ไม่นานก็มีชายสวมเสื้อสีดำขี่รถจักรยานยนต์สีแดงเข้ามาอย่างรวดเร็ว
ก่อนที่จะถือมีดพระลงจากรถแล้ววิ่งไล่ฟันชายสองคน
แต่สักพักอาการคลุ้มคลั่งก็สงบลง แล้วขี่รถจักรยานยนต์หนีกลับบ้านที่อยู่ห่างออกไปประมาณ สามร้อย เมตร
หลังเกิดเหตุตำรวจเข้าปิดล้อมจับกลุ่มนายเจษรินสิริอายุ ยี่สิบสอง ปี ผู้ก่อเหตุ
พร้อมอาวุธปืนลูกซองไทยประดิษฐ์ขณะหลบซ่อนตัวอยู่ในห้อง
จากการสอบสวนทราบว่านายเจษรินเป็นทหารเกณฑ์ที่ค่ายแห่งหนึ่งในจังหวัดนราธิวาส
และอยู่ระหว่างลาพักกลับบ้าน ก่อนเกิดเหตุได้ชักชวนเพื่อนสนิทมาเสพยาบ้า
ระหว่างนั้นนายเจษรินมีอาการคลุ้มคลั่งจากฤทธิ์ยาจึงชักอาวุธปืนยิงใส่เพื่อนตนเองหนึ่งนัด
ทำให้ต้องวิ่งหนีออกมาขอความช่วยเหลือจากญาติให้นำส่งโรงพยาบาล
ตำรวจจึงควบคุมตัวนายเจษรินไปดำเนินคดีตามกฎหมาย